เอาคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็บ้านป่าเมืองเถื่อนไม่ต่างกันเลยนะคะ
ขับรถขับราบอกกันหลายหลายครั้งเลยเนาะว่าครับ
ใจเย็นเย็นคือเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกระบะป้ายแดงหัวร้อนอะ
พยายามจะขับแซงแต่แซงไม่ได้ไม่รู้ว่าจังหวะไม่ได้
หรือว่าตัวเองแซงไม่เก่งหรือยังไงก็ไม่รู้แหละนะ
แต่สุดท้ายแล้วพอแซงไม่ได้ก็เลยขับไปปาดหน้าเขา
หน้าไม่พอลงมาพยายามเคาะพยายามทุบกระจกด้วยนะ
จะให้เขาลงมาให้ได้สุดท้ายเอาไม้เบสบอลฟาดใส่รถเขาเลยค่ะ

ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ตรงเส้นอุทัยหลังวัดอันนี้ค่ะ
วัดอะไร อยู่ตอนนี้อยู่ตรงวัดขุนทรายอะค่ะ
พอดีเหมือนเขามีอาวุธแข็งด้วยค่ะ

นี่ค่ะเขาเขาเอาดิไม้เบสบอลด้วยอะค่ะ

ด่วนเลยนะคะ
นี่ค่ะคือต่างฝ่ายต่างถ่ายคลิปนะ
คนที่ไม่ใส่เสื้อเนี่ยค่ะคือผู้ชายที่ขับรถกระบะป้ายแดง
มากับผู้หญิงคนเสื้อสีดำคนนี้เห็นไหมเดินไปก็ดึงกระจกปัดน้ำฝนเขาอีก
ผู้หญิงเสื้อสีดำคนนี้มือข้างหนึ่งถือมือถือถ่ายคลิป
แต่อีกข้างถือไม้เบสบอลเหมือนเพิ่งซื้อด้วยค่ะเพราะยังห่อแบบบับเบิ้ลอยู่เลย
เห็นไหมเห็นไหมวิ่งมาแล้วก็ไล่ทุบรถเขาอย่างนี้
ตีอย่างเงี้ย ใช่ส่วนเสียงผู้หญิงในรถอะค่ะ เลยเอามาใช้เลยเหรอ
นั่นคือโทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ที่บอกพิกัดว่าอยู่หลังวัดขุนทรายเนี่ยนะคะ
เสื้อดำผู้หญิงเสื้อดำก็พยายามบอกให้ลงมาดิลงมาดิ ใช่จะให้
ลงมาโวยวายแต่คนข้างในบอกไม่กล้าลงไปเพราะเขามีอาวุธลงไปเดี๋ยวก็เป็นเรื่อง
เขาบอกว่าระหว่างที่โตเถียงกันเนี่ยฝ่ายผู้หญิงเสื้อสีดำกับผู้ชายถอดเสื้อ
เขาขู่ว่ามีปืนด้วยนะเหรอเนี่ยคือจังหวะที่เขาถอยรถหนีเพราะว่าทางนั้นขู่ว่ามีปืนค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเอาไม้เบสบอลไล่ฟาดไล่ฟาดไม่พอนะคะ พอเห็นเขาถอยรถหนีปุ๊บเนี่ยนะครับ
ขับจี้ตามมาเลย แล้ว ก็เบียดด้วย สุดท้ายเรื่องนี้จบยังไงรู้ไหมคะ อ๋อยังขับตาม อีกอ๋อ ครับ
รถของผู้เสียหายคันนี้ที่ขับหนีมาเนี่ยถูกเบียดจนเสียหลักตกร่องกลางถนนสายเอเชียเลยค่ะ
ไปตกร่องกลางถนน ถูกต้องที่นี่คืออำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ครับ
ผู้เสียหายเป็นผู้ชายค่ะเขาเล่าบอกว่าเขากับแฟนเนี่ยมาจากอ่างทอง
จะไปซื้อ เนี่ยเนี่ยมาตกอยู่แบบนี้ มาตกอยู่ตรงนี้ ขับรถหนีกระบะคันเมื่อกี้
ถูกต้องแล้วโดนเบียดด้วยเสียหลักตกร่องกลางถนนแบบนี้ค่ะ
เขาบอกเขากับแฟนสาวมาจากอ่างทองก็คือไปซื้อดักแด้ที่อำเภออุทัย
ใช้เส้นทางถนนคลองข้าวเม่าซึ่งเป็นถนนแบบเลนสวนกันได้
แล้วก็เจอกระบะสีขาวป้ายแดงคันเมื่อกี้นี้แหละพยายามจะแซงขวา
แต่ถนนมันแคบเป็นหลุมเป็นบ่อก็แซงไม่ได้ค่ะ
คู่กรณีก็บีบแตร่ใส่เลยแป้นแป้นแป้นเนี่ยพอมีจังหวะแซงเขาก็แซงแล้วปาดหน้า
แล้วก็หาเรื่องมาตลอดทางจนถึงหลังวัดขุนทรายนี่แหละ
คู่กรณีก็เบรกเลยแล้วก็ลงมาหาเรื่องเหมือนอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ

แล้วเขาบอกว่าเขามีปืนด้วย ครับ เขาเขาเขาเขาบอกมีปืนด้วยเหรอพี่ อ๋อช่วงช่วงเกิดเหตุบริเวณไหน ใช่ครับ อ่าเลยวัดสแกมาแล้วเส้นเส้น
มาเหรอ ไม่ได้ขึ้นครับผม อ๋อพี่มานี่อ๋อตกตกจากนู้นล่อง
เป็นรถอะไรพี่ รถกระบะ ตอนเดียวเลยครับ เป็นรถกระบะ รีโวไอรีโวตอนเดียว
เขามากี่คน อ่ายังป้ายแดงอยู่เลยฮะ มากี่คน สามคน เบื้องต้นเขาบอกว่าคู่กรณีเนี่ย
ขับรถไปทางถนนสายเอเชียมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองหนีไปแล้วนะคะ
ครับเขาสงสัยว่าแบบแค่แซงไม่ได้ต้องหัวร้อนกันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ถนนเป็นเลนสวนอะมันก็แซงไม่ได้อยู่แล้วไหม
แล้วจะยังไงต่อก็เขาบอกเขาไม่เขาไม่แจ้งความไม่แจ้งความเหรอ
ใช่ค่ะเขาบอกเขาไม่อยากเจอหน้าคู่กรณีสองคนนี้อีก
อ๋อเหรอ โอ้หรือว่า คุณผู้หญิงกับ ก็เลยไม่แจ้ง
สามีถ้ามีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ ใช่
เพราะเขาเองก็บอกว่าเขาก็ถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่ต้นเหมือนกัน
ก็เอามาชี้แจงได้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น เพราะทางฝั่งนี้เขายืนยันว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออแค่คุณแซงไม่ได้แล้วคุณหงุดหงิดแล้วไปปาดหน้าแล้วไป